เป็นเรื่องที่คุณแม่หัวใจจะสลาย

แม่ก็เลยฝากลูกสองขวบครึ่งไว้กับพี่เลี้ยง
แต่ปรากฏว่าลูกสมองบวม
คือตอนนี้เหมือนน้องจะไม่ตอบสนองกับการรักษาแล้ว
แล้วแม่ก็โพสต์ผ่านทางเพจค่ะกลุ่มรักบางสะพาน
คือแม่โพสต์เหมือนหัวใจจะสลายแล้วค่ะ
เพราะว่าแม่เขียนข้อความบอกว่า
หลับให้สบายนะคนเก่งของแม่

กลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกนะลูก
นี่ค่ะแม่โพสต์เป็นภาพ
คู่กับลูกลูกชายหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ
ทั้งภาพตอนที่ยังเด็กภาพตอนปัจจุบัน

มีข้อความเพิ่มเติมว่าน้องโดนพี่เลี้ยงทำร้าย

น้องยังเด็กฝากถึงผู้ใหญ่ช่วยดูแลด้วย
ทีนี้ค่ะคนก็วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะนะ
ทีมข่าวของเราโทรไปหาคุณแม่ของน้องเลย
คุณแม่น้องก็คือคุณแม่จามจุรีบุตรเกรดอายุ ยี่สิบสี่ ปี

เป็นแม่ของน้องเนสเด็กชายพีรพลแดงดงยิ่ง
น้องเนสอายุสองขวบหกเดือนนะคะคุณผู้ชม
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าแม่ต้องมาทำงานที่อำเภอเมือง
ที่ประจวบคิริขันก็เลยจ้างพี่เลี้ยง

แล้วก่อนหน้านี้แม่ก็พยายามจะไปเยี่ยมน้องเนส
แต่ว่าก็โดนพี่เลี้ยงเหมือนกับแบบบ่ายเบี่ยงมาตลอดนะคะ
จะไม่ให้คุณแม่ได้มาพบหน้าลูก
จนต่อมาเนี่ยน้องเนสถูกนำส่งโรงพยาบาลบางสะพาน

แล้วหลังจากนั้นก็ส่งตัวน้องต่อมาที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์
เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะคุณผู้ชม
ทีมแพทย์พยาบาลก็รักษา
พยายามใช้เครื่องช่วยหายใจให้กับน้องเนส
มาสองวันจนเย็นวันที่ห้ากันยายนก็คือเมื่อวาน
อาการของน้องเนี่ยซุดลงไม่มีการตอบสนองอะไรกับการรักษา
แล้วรอแค่ให้ถอดสายออกซิเจน
ทีนี้ค่ะแม่ก็คิดว่าลูกน่าจะโดนพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าแม่ก็สงสัยว่าตอนที่แม่บอกจะไปหาลูก
ทำไมพี่เลี้ยงดูกีดกันดูบ่ายเบี่ยงไม่ให้พบกับลูก

พี่เลี้ยงก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยตีน้องบ้าง
เวลาที่น้องดื้อหรือว่าสน
ทีนี้ค่ะทางคุณป้าของน้องเนส
คุณป้าปนัดดาหมานยะ
ป้าบอกว่าป้าเนี่ยปกติอยู่กรุงเทพนะต้องเดินทางจากกรุงเทพ
รีบมาเลยเพื่อมาดูหลานหลานอยู่ที่หอผู้ป่วยวิกฤต
เรื่องต้นอาการของหลานตอนนี้ไม่ได้ตอบสนองตั้งแต่วันแรก
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ก็อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
แม่ของน้องเนสก็ยังเสียใจอยู่
แล้วพอนักข่าวพยายามจะสัมภาษณ์อะไร
แม่คือตอนนี้ก็ยังให้สัมภาษณ์ไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งรัดตามตัวพี่เลี้ยงมาสอบสวนหน่อย
ถามหาข้อเท็จจริงว่าสาเหตุการที่น้องบาดเจ็บ
น้องต้องมาสมองบวมแบบนี้มันเกิดจากอะไร
เพราะว่าไม่รู้ว่าโดนพี่เลี้ยงทำร้ายจนน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะทั้งทางคุณป้าแล้วก็คุณแม่เนี่ย

แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดประจวบคิริขัน
รวมถึงพนักงานสอบสวนสพบังสะพาน
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ
จะไปที่โรงพยาบาลด้วยเพื่อไปหาสาเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ